ส่วนเรื่องของบรรยากาศในการเดินทางทั้งเข้ามากรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะ

ก็เริ่มมีรถที่ทยอยเดินทางเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานคร
นี่เราไปสำรวจเส้นมิตรภาพ เส้นสายอีสานกลับเข้ามากรุงเทพ
ประชาชนก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้ว
จริงก็โอ้โหเมื่อวานตอนเย็น
เมื่อวานตอนเย็นรถหนาแน่น กลางคืนก็ยังหนาแน่น
อย่างที่จังหวัดขอนแก่นตำรวจทางหลวงขอนแก่น
ได้เปิดช่องทางพิเศษบนถนนมิตรภาพ
นี่เห็นที่รถเขาสวนมาแบบนี้อย่าตกออกตกใจ
คือเปิดช่องทางนี้ให้เป็นช่องทางพิเศษนะครับ
เพื่อระบายรถขาล่องมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร
เพราะว่าปริมาณรถหนาแน่นเต็มทุกช่องทางจริงนะครับ
เราไปดูช่วงอำเภอศรีคิ้วเข้าสู่ทางหลวงพิเศษ
หมายเลขหกมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชศรีมา
ทางรัฐบาลมีการเปิดให้ใช้ฟรี
ระยะทางสามสิบหกกิโลเมตรในช่วงเทศกาลคุณ
มีการจราจรที่เรียกว่าอะไรครับแบบนี้
ติดขัดฮะติดขัดครับ
บางช่วงติดสะสมยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรคุณ
ก็เนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะติดขัดสลับหยุดนิ่งเป็นบางช่วงเนาะ
บางทีเรารถติดสามกิโลห้ากิโลเราก็ว่าหนักนะ
นี่ติดต่อเนื่องยี่สิบกิโลคุณ

ช่วงกลางคืนเมื่อคืนนี้นะครับปริมาณรถยนต์บนถนนมิตรภาพ
ช่วงผ่านจังหวัดนครราชศรีมาหนาแน่นสุดแล้วครับ

โดยเฉพาะบริเวณตามแยกสัญญาณไฟจราจรในเขตชุมชน
เช่นแยกบ้านวัดแยกอำเภอโนนสูง
แยกบ้านโพอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ

เขตตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ตรงนี้หลายท่านทำใจไว้ก่อนแล้ว

ก็ติดยาวต่อเนื่องไปจนถึงเขตจังหวัดสระบุรี
ตรงนี้เส้นทางก็ยาวไปค่อยขับกันไปนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนครราชศรีมา
ก็ต้องเปิดช่องทางพิเศษบนถนนมิตรภาพนะครับ
ช่วงตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่ หกสิบเจ็ด ถึง สี่สิบ
เพื่อเป็นการเร่งระบายปริมาณรถที่หนาแน่นนะครับ
เราดูสายเหนือสักนิดหนึ่งนะครับ
ก็จากนครสวรรค์เข้าอายุทยา

หนาแน่นไม่แพ้กันเมื่อวานช่วงเย็น
แล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังมีรถเยอะเหมือนกันนะครับ

ให้ใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองหมายเลข๑๑๒
เพื่อเลี่ยงรถที่จะมาติดกันบริเวณสะพานเดชาติวงศ์ด้วยนะครับ
ค่อยขับนะฮะคนที่มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว

แล้วก็ดูแลสุขภาพของท่านด้วย
ส่วนคนที่ขับรถขับราอยู่ท่านก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ